มันอะไรงงตั้งรับไม่ถูก
คำแรกที่คิดในหัวเลยว่า

สวยแล้วเรื่องใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

ตอนที่เขาเข้าวัดโมไม่เคยเข้าใจ
โมไม่ get ว่าสิ่งนี้คืออะไร

ความสุขยังไงอะไร ของเขานู่นนี่ อะไรอย่างเงี้ย การนั่ง นิ่งๆการสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม

จนวันหนึ่งที่โมได้มาปฏิบัติธรรม

ร้อยเปอร์เซ็นต์

แขกเบอร์ใหญ่ของผมวันนี้ยินดีต้อนรับโมมนชนก

ใช่ค่ะแต่ว่าจะไม่ให้ใครเรียกเลยตอนเด็กจะเขินมาก
แบบไม่ชอบแบบแตงโม ดูหวานๆอะไรเงี้ย อ่า

เพราะว่าคุณแม่ชอบแตงโมตอนท้อง
ส่วนมนชนกแปลว่าดวงใจของพ่อค่ะ

ขอบคุณที่ให้เกียรติรายการไทยรัฐทอล์กนะครับ
ขอบคุณพี่เลนะคะที่ให้เกียรติโมมาด้วยเหมือนกัน

รู้ไหมครับว่ารายการไทยรัฐทอล์กมันดุเดือดมากขนาดไหน

ก็ก็มีพิมพ์ถามเพื่อนบ้าง

แบบพี่เลแบบน่ารักมีอะไรคุยกับพี่เลได้เลย

อ้าวขอโทรหามิวแป๊บนึง

แผนรักแผนร้าย อ่าตอนนั้นคุณเล่นเป็น
ตอนนั้นโมก็แบบพี่คะชื่ออ่านว่าอะไรคะ พ

เออโมฆ่าคนเยอะมากประมาณห้าคนในเรื่อง
ฆ่า ฆ่าคนอะเยอะ

สาเรา วีช่วง โชติ อี สา ค่ะ

ตอนนั้นตื่นเต้นมากเพราะว่า

ใช่ ค่ะตื่นเต้นมากตื่นเต้นแบบที่ใช่ไหม
ไปเรียนการแสดงเพิ่มเพราะว่าแบบกลัวเล่นไม่ดี
มีทั้งมีแต่รุ่นใหญ่อะมีพี่นกสินใจพี่นุ่น
เยอะไปหมดอะค่ะตัวละครก็ค่ะ
ตื่นเต้นอะรู้สึกว่าชอบทำงานกับคนเก่งๆ

เพราะอะไรคะทำไมมันต้องพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆล่ะ

ใครๆก็พูดได้การเรียนรู้ ไม่มีที่สิ้น สุดเงี้ยแต่ว่ายิ่งเราเรียนรู้เรายิ่งเจออะไรใหม่ๆค่ะมันมันไม่มีทางหมดหรอกความรู้บนโลกเนี้ย ทั้งประสบการณ์การเจอคนหรือว่าการที่โมไปเรียนคอร์สเมืองนอก อืมอืมอืมอืมครับ
มันก็ได้อะไรเสมอถึงมันจะเล็กถึงมันจะไม่ได้ใหญ่โตแต่โมได้ตลอด ค่ะ
สาม ปีอะไรคือ masterpiece สำหรับโมมนชนก
มันยังไม่ได้มีแบบ masterpiece แต่ถ้าว่าถามที่โมชอบที่สุดเลย ค่ะ
เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่มา จากเรื่องจริง อืม
ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนในตั้งแต่ถ่ายละครมาว่า
เราต้อง จัดการกับอารมณ์ตัวเองเยอะมากๆเพราะว่าเราต้องเล่นเป็นคนที่เรา ไม่เข้าใจเลย
ไม่เข้าใจแบบไม่ใช่แค่ศูนย์นะติดลบด้วย
คนที่ให้แฟนตัวเองไปจีบคนอื่น ก็คือไม่เก็ต
แล้วก็มันมดต้องต่อสู้กับตัวเองเยอะมากในจิตใจว่าแบบ
ไม่ชอบไอ้คนนี้เลยอะแบบ ไม่เข้าใจทำไมต้องทำแบบนั้นบ้าหรือเปล่าอะไร อืม
แต่เราต้องเล่นเป็นเขา มันตีในหัวมัน มันท้าทายมาก
อ่าเรื่องนี้ก็ทำเราเครียดไปเลย เครียดมากที่สุดในชีวิตไหม เครียด
ไม่มากที่สุดค่ะแต่ว่าตอนนั้นไม่เข้าใจแบบ แล้วเราต้องอยู่กับสิ่งนี้ ครับ อืม
แล้วก็ต้องหาคำตอบหาเหตุผลให้เขาเพราะเราต้องเป็นตัวละครตัว
เวลาเราสวมบทละครเพื่อเป็นตัวละครที่เราไม่รู้จักนะครับ
วิธีการทำการบ้านของโมมนชนกทำยังไงอะ
รื้อทุกอย่างในประสบการณ์ชีวิต ก่อนเริ่มจากตัวเองว่า อืม
เราสมมติเรื่องเรื่องหนึ่งความรู้สึกเนี้ย
ถ้าไม่เข้าใจจริงๆอะอะไรเทียบเคียงได้บ้าง
พยายามจะหาเหตุการณ์เพื่อมาเทียบเคียงความรู้สึก
แล้วถ้าไม่ get จริงๆก็เริ่มหาจากหนัง บ้าง อืม
หาจากเพื่อนเพื่อนหรือประสบการณ์คนรอบตัวบ้าง

ตอนนั้นมีแฟนปะ นึกนานนะเนี่ย
คือรักลองใจอะมันมีสามภาคเลยค่ะ
ก็เลยงงว่า ว่าตอนไหน มีมีแฟนค่ะ
เหรอใช่คนเดิมไหม ในในช่วงระยะเวลาสามภาคเนี่ย

มีเรื่องดราม่าที่ยังอยู่ในในใจเราไหม

จะเรียกว่าฝังไหม ไม่ไม่ได้ฝัง
แต่ว่าใช้คำว่าเรียนรู้จากมันดีกว่า
เรียนรู้แล้วก็จำได้ ว่าเรื่องนี้เคยเกิดขึ้น
ให้พี่เดามาน่าจะเป็นเรื่องการไลฟ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ไม่จบสักทีนะมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างต้นทางก็

ต้องตื่นเช้ามาออกกำลังกายไปทำนั่นทำนี่

ไม่เคยไลฟ์แบบอยากลองลองพูดกับ

กับคนที่เข้ามาดูเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ

โมก็ไม่ได้รู้ด้วยนะว่ามันเป็นเรื่องราวตอนนั้น
จนไลฟ์อยู่สามวัน
แล้วก็คุยจริงๆส่วนมากก็คุยกับเพื่อนตัวเอง
เพื่อนก็ชอบเข้ามาแซวเพราะรู้ว่าโมไม่ค่อยชอบ
ทำอะไรแบบนี้เพราะอย่างที่โมบอกไปโมพูดไม่รู้เรื่อง อืม

โมว่ามันเป็นสภาวะความเครียด
หรือทั้งเหตุการณ์ทั้ง งานทั้ง ชีวิตส่วนตัวทั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อืม อืมอืม

แล้วก็มีเหตุการณ์ ประเด็นขึ้นมาว่าโมไม่อยากล้างจาน
โมไม่ อยากโมอยากซื้อพวงมาลัยหรืออะไรและอื่นๆอะไรเงี้ยขึ้นมา ค่ะ ค่ะ ค่ะ

มันก็เป็นบทสนทนาที่เราคุยต่อกล้อง
แต่ไม่รู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะถูกขยายความไป
ใช่ก็คือก็หลับไป
โดยที่ไม่รู้เล่น Twitter ก็ไม่เป็นด้วยตอนนั้น
จนตื่นมาแล้วแบบเหมือนคนโทรมาเยอะมาก
คนพิมพ์มาโทรมาเต็มไปหมดแล้วโมแบบ

จนเข้าไปดู ว่าเนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะ

เข้าไปดูไม่เคยรู้มาก่อนว่าเทรนด์ทวิตเตอร์คืออะไรแบบ
โมค่อนข้างโบราณนิดนึงอะค่ะ ครับ

มันอะไรงงตั้งรับไม่ถูก
คำแรกที่คิดในหัวเลยว่า

เข้าไปอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลที่แบบ ร้อนระอุขนาด นี้โมไม่รู้ไงเออโม
ไม่รู้ว่ามันมันจะขนาดนั้นนะคะ
อยากรู้ใช่ไหมว่าเขาแสดงความคิดเห็นว่าอย่าง
อยากรู้อยากรู้ว่าคนเขาคิดไงก็
คือคนเม้นแบบเยอะมาก ค่ะอืม

ไม่เคยคิดมาก่อนเลยอะต่างๆนานา

ให้เราและครอบครัวเรา ไป ตาย โมก็ ตอนนั้นกลัวแม่เห็นมากเพราะแบบ ไป ตาย
รู้ว่าพ่อแม่รักมากแล้วเขาก็ พ่อแม่เนาะกลัว เขาจะเจ็บปวด อืม อืมค่ะ
ก็เลยไม่คุยเลยไม่คุยแบบ

ไม่เล่าไม่เล่าเลยคนโทรหาโมคนเป็นห่วงแบบเยอะมากๆ เพื่อนๆทั้งหลายโมแบบ ค่ะ
โมเอาอยู่โม ไหว แต่จริงๆไม่ไหวหรอก ให้ให้บอกว่าไหวก็โกหกออืมค่ะ ไม่ ไหว
ไม่ไหว ใช่ เพราะเรื่องที่คุณถูกต่อยอดไปอาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวที่มันเริ่มต้นก็ได้อื ม
แล้วมัน กลายเป็นไฟลามทุ่งเลย แล้วยิ่งโมไม่ตอบโต้ ไม่ชี้แจ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนื่องจากไม่เล่นโซเชียลมีเดียนะมันกลายเป็นเรื่องที่เราถูกทุบอยู่
ตอนนั้นมัน มันไม่รู้จะตอบว่าอะไรอะค่ะ ก็โมไม่น่ารักจริงๆ อืม ค่ะ
แล้วสุดท้ายมันจะผ่านไป ตั้งแต่เหตุการณ์นี้เลยนะโมคิดเลยว่า
บางอย่างเราไม่ต้องไปเข้าใจหรอก เรื่องบางเรื่องอะ
แบบ มันก็ผ่านมาแล้วผ่านไปเรา เราเข้าใจทุกคน
และให้ทุกคนเข้าใจเรามันเป็นไปไม่ได้ ใช่
ในสิ่งที่เราแบบรู้ว่าเราทำอะไร หรือเรา ดีขึ้นวันละนิดเงี้ อืม
แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะมันก็คือดีขึ้นแล้วอะค่ะแค่นั้น

ทำตัวไม่ถูกแล้วเราต้องไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็หลังๆก็มีลองบ้าง ค่ะ
เพราะว่าความเครียดแบบมันมันจุกอยู่ข้างใน

ออกมา หรือร้องไห้ไปอะ มันมันไม่ไหวหรอกคนเราอะ อืม ค่ะ โกรธเขาไหม หรือว่าเข้าอกเข้าใจ ณ ปัจจุบันแล้ว สอง ปีแล้ว ตอนนี้เข้าใจอย่างหนึ่ง ว่าเราไม่ควรไปสร้างความเจ็บปวดให้ใคร ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ โมพูดได้แหละแต่ว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ค่ะ อืม ค่ะ

มันก็เรียนรู้กันไปแ ค่นั้นครับ
เราก็คนคนหนึ่งมีวันที่ดีมีวันที่แย่

แล้วก็เรียนรู้กับมันเมื่อเผชิญหน้ากับวันที่แย่

มันมีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายปัจจุบันดาราใช้สิทธิ์อย่างนี้มากค่ะ
ไอการที่ถูกบูลลี่หรือการด่าทอแบบไม่สมเหตุสมผลเนี่ยค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับสิทธิการฟ้องร้อง
เคยคิดไหมคะว่ามันจะถึงขั้นนั้นไหมสำหรับเราที่ยังไม่จบเนี่ยค่ะ
โมไม่ได้คิดเรื่องฟ้องในหัวเลยอันนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่ได้คิด
แต่คิดว่า เออ ถ้าไม่มีเรื่องนี้ เราก็จะไม่ได้เรียนรู้ อืม
ไม่ได้แบบคิดว่าตัวเองคิดบวกหรืออะไรนะพี่เลแต่ว่า มัน มันก็ทำให้เราเรียนรู้จริงๆอะ ค่ะอืม
คนที่เขาด่าหรือเขาอะไรก็ ถ้าเขาไม่วางมันก็มันก็เรื่องของเขาไง
แต่เราถ้าเราวางได้เราก็เป็นสุขเองในใจ อืม แค่นั้น อืม อืมอืม อืม
อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้างโซเชียลมีเดียที่มันหนักหนานะ
สำหรับคนที่อาจจะติเราด้วยไม่มีเหตุผลนะคะ เราอยากจะสื่อสารอะไรกับพวกเขาบ้าง
หรือจริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปให้ค่ากับพวกเขา
สิ่งที่ เขา อยากบอกหรือว่าด้วยความหวังดีหรือ ว่าต้องการสื่อสารเนี่ยครับ
โมน้อมรับ ฟังค่ะแล้วก็เอามาปรับปรุง ฟัง
แต่ว่าบางอันที่ไม่สมเหตุสมผลก็คือณวันนี้ ไม่เป็นไรให้อภัยได้ ค่ะ
แต่ดาราก็คนนะ ดาราก็เป็นคนค่ะก็มีความรู้สึก
ถ้าอันไหน เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไปอ่าน แค่นั้น อืมค่ะ
หลังจากวันนั้นก็ให้ประสบการณ์ที่ดีหลังจากวันนี้ก็จะไม่เห็นโมในรูปแบบที่เครียดแบบนั้นละ
เรียกว่าจะพยายามมีสติให้ มากขึ้นค่ะ ในในทุก สิ่งทุกอย่างที่เราทำ ครับ อืมอืม
ค่ะ วันนี้ก็เป็นบทเรียนแหละ นะ ใช่ค่ะ
เป็นบทเรียนที่ดีที่สร้างโมขึ้นใหม่

ดราม่าไม่ไหว้ ดารา นักร้องรุ่นใหญ่มาบอกดราม่าแล้วคนก็พุ่งเป้ามาที่โม อืม

คือเหมือน ตอนนั้นเป็นงานงานเลี้ยงภายในหรืองานอะไรใน บริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับ
แล้วก็ ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น feel เหมือนหลังเวทีแต่ว่าเป็นห้องห้องหนึ่ง
แล้วโมก็เข้าไปในห้องแล้วโมก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน

เราไม่ควรทำอะไรสักแต่ว่าทำ

ได้ แค่นั้น มันก็ เลย อา ๆๆ ค่ะ

พี่สวัสดีค่ะ เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ อ่า อ่าอ่าอ่าอ่า
ครับมันเป็นข้อผิดพลาดเล็กๆแหละค่ะ

ใช่ค่ะ แล้วเรื่องนี้ มันเกิดขึ้นก่อนเรื่องไลฟ์ด้วยนะ อันนี้ร้องไห้

เรื่องเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนแล้วจนหลายปีเลย
กว่าจะมาเรื่องไลฟ์มันก็เลย
เหมือนอ้าวเห็นแม่เป็นคนแบบนั้น

แต่เรื่องหลายปีนะห่างกันมากนะ
หลายปีค่ะ แล้วคนมา เชื่อมโยงว่าเป็นใกล้ๆกันอะไรเงี้ยเหรอ
ว่านิสัยเป็นแบบวี อะไรเงี้ยเหรออ๋อก็เพราะว่านี่ไง
คนนี้หรือเปล่าที่เคยไม่ไหวอะไรแบบนี้
มันมันมันมีการเชื่อมโยงได้ อืม

แล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นราคาที่ต้องจ่ายนะคะ

มันพูดอะง่ายแต่กว่าจะมาถึงจุดเนี้ย
ก็ สะบักสะบอมประมาณนึงค่ะ

มาก ๆเคยคิดเบื่อวงการด้วยเรื่องราวเหล่านี้ไหม อืม ใช่ค่ะไม่ เพราะความรักในอาชีพการแสดงมันมัน

ครับ สำคัญกว่ามันสว่างกว่า จน อืม
ไปกลบเรื่องพวกนั้น ย้อนเวลากลับไปได้อยากจะไปแก้ไขดราม่าอะไรไหม อืมคงคิดว่าไม่อะค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีเรื่องพวกนั้น มัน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
ชอบอะไรในความเป็นเป็นเขาบ้าง
โมรู้สึกว่าโมอยาก เป็นคนที่ดีขึ้น
เขามีบางอย่างที่แบบสอนอะสอนในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่กล้าพูดค่ะ

โมโมต้องพูด มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆพี่เลแต่ว่าเวลาที่โมอยู่กับคนที่โมสนิทใจอะ
โมจะไม่ค่อยมีหางเสียง ซึ่งมันไม่ได้ มันมันมันไม่ควรนะคะ ใช่

ก็เลยเออเรื่องนี้แหละคือเรื่องที่เราต้องปรับ
มันเป็น เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันสำคัญ ครับ อืม
ก็พัฒนาให้เราก็เป็นกระจกสองเงาให้เราแหละนะ

เป็นเพื่อนใน แวดวงอะไรเงี้ยเหรอ แบบ รู้จัก
แวดวงแต่ว่า ไม่ได้คุยหรืออะไรสนิทมากมายครับ
จนก็ก็วนมาเจอใหม่เป็นสิบปีอะค่ะ

ก็แค่บังเอิญเจอกันในงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
มันมีบทสนทนาที่รู้สึกว่าเขาจีบเราไหม ไม่รู้สึกโมเป็นคนไม่รู้ว่าคนจีบ อันนี้คื
จีบอยู่ค่ะบางทีเพื่อนมาบอกโง่ป่ะเนี่ยนี่เขาจีบบอกเอาเหรอนึกว่าเขาคุย

คนที่เข้ามาหาโมมักจะคุยเรื่องร้านอาหาร
เพราะ รู้ว่าเราชอบไปร้านอาหาเพราะอ๋อ

ค่ะคุยเรื่องร้านอาหารคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้
เรื่องไปกินที่นั่นไปนั่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันพัฒนาบทสนทนามาเป็นเรื่องจีบเมื่อไหร่ที่เรารู้ตัว

ตอนแรกคิดอยู่หลายวันมากว่า
ถามไปดูหลงตัวเองปะเนี่ย

ก็เลยเออถามไปเถอะไม่ต้องมา คิดคำซับซ้อน ว่า
เออเธอเธอเธอมีแฟนอยู่หรือเปล่า
เธอมาคุยแบบนี้ไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยเขา บอกอ๋อไม่เช็คของหน่อยเหรอ
จริงๆมันก็มันก็ได้แหละค่ะ

อะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอนคนเราอะค่ะ

กับคนสองคนมันมีปัจจัยอื่นอีกมากมาย

มี plan ว่าผู้ชายคนนี้จะแต่งงาน
อนาคตอายุเท่านี้อะไรอย่างงี้ไหม

โมขอแค่เราอยู่ด้วยกันเรามีความสุข

เราไม่ต้องพยายามเราแค่เข้ากันได้

พี่ว่าคนที่รักโมมนชนกแล้วก็รักบี้สุกฤษฎิ์

เล่าเรื่องวันที่ตัดสินใจ

รักโมมนชนกมากเหมือนกันเออทำไม

แฟนคลับอาจจะถามแบบนั้นตั้ง คำถามแบบนั้น อืม

แล้วพี่บี้ก็ค้นพบจุดหนึ่ง

ความสงบในชีวิตเขาหรืออะไรอย่างนี้

โมยังแบบอยากเอ๊ะเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย
มัน แล้วด้วยนิสัยหรือบางอย่างที่เราเด็กแล้วเราเอาแต่ใจ อืม

ถามด้วยความรักขออนุญาตเลยนะคะ

ก็ก็

เป็นช่วงเวลา ๆ นานแบบนานนานที่สุดแล้วอะค่ะ ใช่ค่ะ ในชีวิตใช่ไหม เป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากที่สุดสำหรับสำหรับเราด้วย
มันเป็นช่วงที่โมเรียนรู้อะไรได้เยอะมากค่ะ เพราะ ว่าพี่บี้เขาเป็นคนดี มากๆ แบบเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งเลย ค่ะ ใช่
เป็นคนจิตใจดีแล้วก็เป็นน่ารักกตัญญูทุกอย่าง ค่ะ
พี่บี้คือส่วนหนึ่งที่ ที่สอนอะไรหลาย ๆ อย่างให้โมแบบเติบโตขึ้นเหมือนกันนะคะ อืมอืม

ได้คือโมอะหลังจากที่เรื่องทั้งหมดในชีวิตเรื่องดราม่าอะไรเงี้ยโมก็รู้สึกว่าเราต้องหาทางที่เราทำให้เรามีสติ
เข้าวัดเริ่มอะไรอย่างนี้ เมื่อก่อน เหมือนตอนที่ เขา ใช่ตอนที่เขาเข้าวัดโมไม่เคยเข้าใจ โมโมไม่เก็ตว่าสิ่งนี้คืออะไร ค่ะ ของพี่ เขานะ อืม มันคือความสุขยังไงนะ

แต่ก็ถ้าเขาทำด้วยความสุขก็ก็แล้วแต่
แต่มันติดอยู่ในใจว่าเอ้ยมันคืออะไรอยากเข้าใจจังอะไรเงี้ย ค่ะ
จนวันหนึ่งที่โมได้ มาปฏิบัติธรรม อืม
โมได้สวดมนต์หรือได้สงบอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย

ที่ผ่านมาแบบโมเข้าใจแล้วจริงๆว่า ว่าทำไมอะว่ามันคือความสงบแบบไหนอืม ค่ะ
จำวันที่บอกกับพี่เขาไหมว่าเราต้องแยกทางกันแล้ว
มัน เป็นการ คุย กันด้วยความเข้าใจมากกว่าmoment นั้นเป็น แบบไหน
ไม่ใช่ แบบเออไปเลิกแยกเนี่ยไม่คุยด้วยความเข้าใจ ค่ะ ใช่ไหม มันคือพี่น้อง
ทุกวันนี้ก็ ก็หวังดีอยากให้ เขาแบบมีความสุข ค่ะ
ช่องที่โมทำอยู่ก็สนุกสนานมากนะ โปรโมทช่องหน่อย อยู่
มันไม่ใช่แค่เรื่องกินหรือว่า ไปเที่ยว
ล่าสุดโมทำปฏิบัติธรรมด้วยค่ะที่โมไปวัด

ไปคลินิกไปอะไรก็ได้ที่โมมนทำแล้ว happy อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ครับ อืม ค่ะก็จะ มีเด็กๆคนอื่นด้วยเป็นแบบแตกลายไปค่ะ

มีอะไรที่อยากจะสื่อสารกับแฟนๆคุณ
หรือคนที่ติดตามผลงานโมตลอดเวลา สิบสาม ปี

ก็คงไม่ได้มีวันนี้
โมรู้สึกว่ากำลังใจที่ดีอะมัน มันช่วยมากจริงๆอะค่ะ
ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ทุกโอกาสที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้
โปรดติดตามตอนต่อไป